คุณผู้ชมพามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
คือคนตกปลาเขาเคยเจอลูกระเบิดนี้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ต้นปีที่แล้ว
แล้วทีนี้เขาก็เลยไม่กล้าเก็บขึ้นมาก็เลยโยนทิ้งน้ำต่อมไปเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้เขามีโครงการในการพัฒนาพื้นที่สะพานตรงนี้
อาจจะมีการก่อสร้างตอกต่อหม้อตอกเสาอะไรต่าง
คนตกปลาเลยย้อนคิดเมื่อต้นปีเจอระเบิดนี่นะแล้วก็เคยโยนทิ้ง
กลัวเดี๋ยวถ้าเขาตอกเสาตอกต่อหม้อเดี๋ยวจะระเบิดตุ้มตาม

นี่คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิด
ลงงมในคลองอนุศาสนันที่ตำบลหางน้ำสาธรอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
บริเวณใกล้กับต่อหม้อสะพานข้ามคลอง
โดยรับแจ้งจากชาวบ้านว่าเคยพบลูกระเบิดแล้วก็โยนทิ้งไปจุดนี้
ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าระเบิดมันใช้งานได้หรือไม่ได้
แต่รู้ว่าเป็นระเบิดโยนทิ้งไปก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลางมหาประมาณ๑ชั่วโมง

เป็นลูกระเบิดคอหกสิบมมนะหกสิบมิลลิเมตร

แล้วก็บอกว่ามันใช้งานไม่ได้แล้ว

ทีนี้ถามว่าใครที่เคยมาเจอเมื่อต้นปีรู้ไหมคุณ
เป็นชาวประมงคุณลุงสมควรภูเมือง
คุณลุงเคยมาหาปลาในคลองยอมรับว่า
ลุงนี่แหละเป็นคนเจอระเบิดลูกนี้เป็นคนแรกตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ตอนนั้นนะทอดแหหาปลาที่คลองเนี่ย
และลูกระเบิดมันติดแหขึ้นมาด้วย

ไม่ได้กลัวระเบิดตุ้มตั้มนะกลัวความผิด
ว่าจะถูกกล่าวหาว่าครอบครองอาวุธสงคราม

ทีนี้พอมาทราบข่าวว่าแถวนี้จะมีโครงการก่อสร้างสะพานแห่งใหม่
ตรงนี้เลยใกล้จุดเดิมเลยไปบอกตำรวจ
เพราะกลัวว่าถ้าช่างมาทำงานตอกเสาเข็มตอกต่อหม้อแล้ว
อาจจะไปโดนระเบิดตุ้มต้ามขึ้นมาได้ตอนที่

ผมก็กลัวความผิดถ้าเอาขึ้นมาไปดื้อ
ผมกลัวความผิดเพราะมันเป็นอาวุธสงคราม
ครับอืมเอาแล้วทำไมเพิ่งแจ้งรู้ว่าเห็นเขาจะทำแต่
พอเห็นเขามันจะอยู่ในระหว่าง
เกิดไปโดนเขามันจะเกิดการระเบิดขึ้นนะดิ
นี่แหละฮะคุณลุงย้อนคิดไปถึงนู้นปีใหม่ที่เคยเจอ
ก็เป็นห่วงเป็นใยโครงการก่อสร้างนะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็งมหาเจอนะฮะแล้วก็เก็บกู้เรียบร้อยแล้วนะครับ